ใครที่เห็นภาพแล้วอาจจะต้องสะเทือนใจ
และอาจจะน้ำตาคลอเบ้าสักนิดหนึ่ง

ควรจะเป็นภาพวันเกิด
แต่เป็นงานวันเกิดซ้อนงานศพค่ะ
ก็คือมีลูกชายนะคะนำเค้กวันเกิดไปเป่า
ที่เสียชีวิตในวันเกิดพอดีเลยค่ะ

ของคุณแม่กุหลาบโถมยาอายุ หกสิบสี่ ปี

เมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา

จะนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองค้อ

ซึ่งในภาพก็จะมีบุตรชายและบรรดายญาติญาตินะคะ
มาร่วมกันร้องเพลงสุขสรรค์วันเกิดหรือว่าเพลง
ผู้เสียชีวิตท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
โดยได้นำเค้กวันเกิดที่ปักเทียนจำนวน หกสิบห้า เล่ม

นายรัศมินถมยาบุตรชายเนี่ยบอกว่าผู้ตายได้เผยความรู้สึกนะคะ
บอกว่าคือเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะต้องมาจัดงานวันเกิด
เป่าเค้กให้แม่ในวันที่แม่จากไปแล้ว
เพราะจริงแล้ววันที่เก้ามกราคมเป็นวันเกิดของคุณแม่กุหลาบ

ซึ่งค้านกับความรู้สึกของลูกเป็นอย่างมากที่ต้องมาร้องเพลงวันเกิดให้กับผู้เป็นแม่

สำหรับเค้กที่นำมาเป่า
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเตรียมมา
หลังจากก็คือหลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตแล้วเตรียมมาหรือเปล่า
ลูกชายบอกว่าเค้กนี้สั่งทำไว้แล้วนะ

แต่สุดท้ายต้องมาร้องเพลงหน้าศพแบบนี้

แต่นี่ถือว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่ครอบครัวโถมยาตั้งใจทำให้
ก่อนที่จะส่งศพแม่กุหลาบเข้าพิธีชาปนกิจเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ